วันนี้ข่าวการเมืองประเด็นสำคัญอยู่ที่เรื่องของขบวนแห่ขันหมากนะคะ
เจ้าบ่าวคนเดียวแต่ได้เจ้าสาวถึงสองคนนะคะ
ไทยเพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันนะคะ ไปดูบรรยากาศที่ประชาธิปัตย์ก่อนเลย
ซึ่งความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองเนี่ยนะคะ
นายอุตมะสาวนายนค่ะหัวหน้าพักพลังประชารัฐพร้อมแก่นำพักไปกันครบเลยนะคะ
เดินทางไปที่ประชาธิปัตย์ ไปส่งเทียบเชิญและเป็นการไปพูดคุยให้เข้าร่วมรัฐบาลค่ะ
โดยแกนแกนนำของพรรคประชาธิปัตย์นะคะส่วนมากแล้วติดภารกิจร่วมพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพของพลเอกเปรมติณสูลานนท์
ก็เลยให้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการของพรรคต้อนรับและร่วมพูดคุย
แต่ว่าในช่วงระหว่างนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคุณคะ
ก็คือนายวัชระเพชรทองสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์
ถือป้ายข้อความข้อความนี้เขียนว่าไม่เอาประยุทธ์เป็นนายก
เนี่ยค่ะ ถือป้ายแบบนี้เขียนป้ายคนเดียวยืนถือแบบนี้เนี่ยนะคะ
โดยบอกว่าเป็นการแสดงออกในนามจุดยืนของตนเอง
ร่วมกับสมาชิกพรรคอีกหลายคนที่ไม่เห็นด้วยกับการสนับสนุนการสืบทอดอำนาจ
นี่เป็นการแสดงออกภายในพักในช่วงที่มีความเคลื่อนไหวช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นเขาก็ขึ้นไปพูดคุยกันที่ชั้นบนและหลังรับประทานอาหาร
รวมถึงการหารือกันประมาณสองชั่วโมงกว่าเนี่ยนะคะ
ทั้งนายอุตมะและนายเฉลิมชัยระบุไปในทิศทางเดียวกันว่า
ทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่าแนวทางการทำงานร่วมรัฐบาล
จะต้องพิจารณาปัญหาที่ต้องแก้ไขร่วมกัน
ถ้าอยากจะร่วมรัฐบาลเนี่ยมันมีสิ่งที่ต้องคิดเหมือนกันอยู่นะ
รวมถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พรรคประชาธิปัตย์ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะคะ
ฟังเสียงเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ก็ ก็ตามขั้น
ผมคิดว่ามันจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนซึ่งต้องไม่ช้านะครับแล้วก็คงจะไม่รวบรัดถึงขนาดว่าปุ๊บปั๊บ
ทีนะครับ ให้คำตอบก่อนที่นายกจะจะโหวตนายกใช่ไหมคะ แน่นอนครับ การพูดจา เป็นไปได้ด้วยดีเลยนะครับ เราได้ แชร์ความเห็นซึ่งกันและกัน
ก็ถือว่าจะเป็นจุดซึ่งเราเดินหน้าในรายละเอียดต่อไปได้
ในความเห็นผมเลยนะเอามาทาบกันเนี่ย มันไม่ได้มันมันมันไปในทิศทางเดียวกันอยู่ก็เดี๋ยว
มาคุยกันรวมทั้งพักร่วมอื่นด้วยนะครับ
คุณอุตมะเองก็บอกทุกอย่างที่ประชาธิปัตย์นำเสนอมา
ลองเอามาเทียบเคียงกันแล้วกับพักพลังประชารัฐ
มันเป็นไปในทิศทางเดียวกันก็มีความเป็นไปได้แล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้นะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เพราะว่านายเฉลิมชัยบอกว่านี่เป็นการหารือระหว่างพักนะ
ก็คือระหว่างพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย
แต่เดี๋ยวขอไปหารือภายในพักต่อ
พรุ่งนี้ถึงจะเป็นที่สิ้นสุดในนามมติของพักต่อไป
พรุ่งนี้ประชาธิปัตย์เดี๋ยวจะประกาศอีกทีนะคะในนามของพักนะคะ
ที่ยังเหลืออยู่ก็คือจะยังต้องพิจารณาร่วมกัน
กรณีที่ก่อนหน้านี้พักประชาธิปัตย์ออกมาบอกว่า
ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นนายกต่อไป
อันนี้บอกว่าเดี๋ยวเข้าไปคุยกับภายในพักก่อน
เพราะว่าเนี่ยค่ะก็ยังมีคนเห็นต่างอยู่ยังเห็นยังมีเห็นต่างอยู่
เดี๋ยวจะไปคุยกันก่อนนะคะพรุ่งนี้ถึงจะชัดนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งพักอีกหนึ่งเจ้าสาวที่วันนี้
พลังประชารัฐไปเทียบเชิญนะคะแห่ขันหมากไป
เป็นพักที่เดินทางต่อจากประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยค่ะ
เดินทางไปถึงในช่วงบ่ายสามนะคะ สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักพลังประชารัฐไปเทียบเชิญ
ให้ภูมิใจไทยเข้าร่วมรัฐบาล
โดยแกนนำภูมิใจไทยนำโดยนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรค
ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเขาบอกบรรยากาศชื่นมื้นมากเลยนะ
มีแต่รอยยิ้มทั้งนั้นเลยและในช่วงที่ เจอกัน
ทักทายกันด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็จับมือกัน
เขาบอกสังเกตช่วงจับมือเนี่ยทำไมจับมือกันเหนียวแน่นมากเลย
จับมือกันแน่นมากเหมือนจะไม่ปล่อยเลยนะคะหลังจากนั้น
หารือร่วมกันคือขึ้นไปที่ชั้นสามหารือกันสักพักหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็ลงมาแถลงข่าวข้างล่างนั่นเองนะคะ
นี่คือบรรยากาศการเมืองของวันนี้นะคะ
ก็คือการเทียบเชิญของพักพลังประชารัฐ
ประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยเข้าร่วม
รัฐบาลหลังจากนี้ที่ต้องติดตามกันต่อก็คือ
ข้อตกลงระหว่างสามพักนี้เขาตกลงอะไรกันบ้าง
แล้วพักไหน ได้ กระทรวงอะไรไปบ้าง
อันนี้ดูที่สินสอดว่าสินสอดจะไปมีอะไรบ้าง

แต่ว่าดูแล้วดูเหมือนว่าทางพักภูมิใจไทยเอง

ส่วนประชาธิปัตย์จะแต่งหรือไม่แต่งยังไงพรุ่งนี้เดี๋ยวติดตามใช่ไหมคะ

เรื่องยังคงต้องติดตามกันต่อสำหรับประเด็นทางการเมือง